การวิสามันคนร้ายกันก่อนนะคะในช่วงของการที่
ตำรวจนี่เขาจะต้องไปจับกลุ่มคนร้ายก็อาจจะมีการต่อสู้ขัดขืนของคนร้ายนะคะ
ซึ่งตำรวจเองก็จะต้องป้องกันตัวด้วยอาวุธปืนจนอาจจะทำให้คนร้ายนี่เสียชีวิต
เหตุการณ์นี้ก็เช่นกันนะคะเป็นชุดสืบสวนนครศรีธรรมราชค่ะ
ไปจับผู้ต้องหาคดีฆ่าคนตายสองคนด้วยกันนะคะ
ซึ่งคนร้ายที่เขาขัดขืนโดยใช้กริดพยายามจะแทงเจ้าหน้าที่

ตำรวจสพเมืองนครศรีธรรมราชเข้าตรวจสอบที่เกิดเหตุในในบ้านไม่มีเลขที่นะคะ
ข้างศูนย์เศรษฐกิจพอเพียงกองทัพภาคที่สี่ในหมู่ที่หนึ่งตำบลปากภูนอำเภอเมือง
หลังรับแจ้งเหตุตำรวจต่อสู้กับคนร้ายมีผู้ที่ได้รับบาดเจ็บค่ะ
ซึ่งในที่เกิดเหตุเจ้าหน้าที่พบเพียงกองเลือดปอกกระสุนขนาด เก้า มิลลิเมตร
ปลอกมีดปลายแหลมที่เป็นมีดกรีดจำนวนสองเล่มยาไอซ์ ศูนย์จุดศูนย์ กรัมในถุงพลาสติก
ถุงพลาสติกที่ใช้แบ่งบรรจุยาไอซ์และอุปกรณ์การเสพหนึ่งชุดนะคะ
ทั้งหมดนี้ไปพบอยู่ที่บริเวณพื้นข้างบ้าน
ส่วนผู้บาดเจ็บได้รับการช่วยเหลือนำตัวส่งโรงพยาบาลค่ะ
และจากการไปสอบสวนพบว่าเหตุการณ์นี้เกิดขึ้นระหว่างชุดสืบสวนนำหมายจับในคดีฆ่าคนตายสองคนนะคะ
ตามจับนายสารวุจันเกลี้ยงอายุสามสิบเอ็ดปีเขามีฉายาด้วย
ฉายาของเขาคือหมอกมีดคู่ที่บ้านหลังที่เกิดเหตุนี่แหละ
หลังจากที่สืบทราบว่านายสารวุฒิผู้ต้องหากบดานอยู่ในบ้านหลังนี้
พอไปถึงไปพบนายสารวุฒิกำลังเสพไอซ์อยู่
เจ้าหน้าที่แสดงตัวแล้วก็แสดงหมายจับนะคะ
แต่ปรากฏว่านายสารวุฒิเขาขัดขืนไม่ยอมให้จับโดยดี
และแถมชักกริดที่เหน็บอยู่ที่เอวสองเล่มออกมาด้วย
ซึ่งตรงตามฉายาเลยหมอกมีดคู่นะคะเขาก็พยายามที่จะพุ่งไปแทงตำรวจ
เจ้าหน้าที่ยิงสกัดไว้บอกว่าเป็นการป้องกันตัวนะคะ
กระสุนเข้าที่หน้าอกหนึ่งนัด
ซี่โครงขวาหนึ่งนัดขาขวาอีกหนึ่งนัด

ก็ถูกนำตัวส่งโรงพยาบาลแต่ว่าเสียชีวิตในเวลาต่อมานะคะ
เนื่องจากกระสุนที่ตำรวจเขายิงไป
ไปถูกจุดสำคัญแล้วก็เสียเลือดมากด้วย

จะดำเนินการตามขั้นตอนของกฎหมายกับชุดสืบสวนนะคะ
ซึ่งก่อเหตุวิสามันในครั้งนี้ค่ะ